ความเคลื่อนไหวทีมชาติไทยนะครับ

ทางเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
มีการประชุมเรื่องการหาลือว่าในช่วงท้ายเนี่ย
รวมทั้งการสัญหาผู้ช่วยโค้ชของอากิระนิชิโน
ซึ่งจะให้สิทธิ์ขาดกับนิชโนเป็นคนตัดสินใจ
สรุปจริงไม่จริงครับเนี่ยเห็นเขาบอกมีโค้ชแบนอยู่ในโผล่
คือตามข่าวลือเนี่ยบอกถึงขนาดว่าโค้ชแบนเนี่ยเข้าไปยื่น
เทียบเชิญเหมือนกับให้คนโทรหาว่าสนใจจะมาร่วมงานหรือเปล่า
ช่วงที่ผ่านมานี่ทางสมาคมก็บอกว่าเตรียมโปรไฟล์ต่าง
เตรียมที่จะยื่นให้นิชโนได้พิจารณาแล้วนะครับ

ก่อนจะลงเตะฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกในกลุ่มจีนนะครับ
ซึ่งไทยจะเจอกับเวียดนามวันที่ ห้า กันยายนนี้นะครับ

สนใจที่จะร่วมงานกับนิชโนนะครับ
แล้วก็มีรายงานว่ากุศือรายนี้ได้ส่งโปรไฟล์ให้กับสมคมกีฬาฟุตบอลพิจารณา
ตอนนี้อยู่ที่ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลและนิชิโนเองนะครับว่าจะมีคำตอบอย่างไร
จะมาช่วยให้ข้อมูลกับทางอากิระนิชิโนในทีมชาติชุดใหญ่ต่อไปนะครับ
มันจะต้องเช็คกันยังไงก็คงต้องถามเจ้าตัวด้วย
แต่คงจะได้ข่าวจากเจ้าตัวค่อนข้างจะยาก
ที่เป็นข่าวที่อาจจะบอกออกมาเลยมาให้สัมภาษณ์ยาก

แต่โค้ชโตยเนี่ยผมถามมาแล้วเนี่ยคือตอนนี้คือสมาคมอยากจะเซ็นสัญญาอยู่แล้ว
ที่เขาจะร่วมงานด้วยนะครับว่าสเปคในการทำงานมันตรงกันหรือเปล่า
ถ้าตรงเนี่ยก็คงจะเซ็นแต่โค้โตยคิดว่าคิดว่าไม่น่ามีปัญหาถ้าได้กลับมาคุยกัน
อันนี้ก็น่าสนใจในช่วงโค้งสุดท้ายว่าทีมงานก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ
เหนือจากการประกาศรายชื่อนักเตะเหมือนกันนะครับ
ครับมาดูโปรไฟล์นะครับรวมทั้งเส้นทางของโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานนะครับ
สมัยเป็นนักเตะเนี่ยรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าเติบโตขึ้นมาแล้วก็มีชื่อเสียงไล่
เดียวกับโค้ชซิโก้กิติศักดิเสนาเมืองอดีตผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยนะครับ
อยู่ในชุดดรีมทีมนะครับตอนนี้ก็ สี่สิบเจ็ด ปีแล้วนะครับ
นามทีมชาติเล่นไป หนึ่งร้อยสิบ นัดนะครับ
ในการค้าแข้งก็เคยไปเล่นในต่างแดนนะครับ
แล้วก็ได้รับการยกย่องว่าเป็นสุดยอดกองกลางของอาเซียนนะครับ
ส่วนการเป็นโค้ชเนี่ยนะครับก็มาจับงานกับหลายทีมนะครับ
แล้วจากนั้นเนี่ยก็เริ่มงานเต็มตัวกับสระบุรีที่เป็นโค้ชเลยเป็นทีมบ้านเกิด
แล้วจากนั้นเนี่ยก็มาทำเพื่อนตำรวจต่อด้วยเมืองทองนะ
เมืองทองถือว่าประสบความสำเร็จมากนะครับ
ว่าเป็นโค้ชไทยที่คือนำทีมชนะบุรีรำในยุคนั้นแบบเด็ดขาด
ซึ่งถูกกล่าวขานว่ายุคหนึ่งของเมืองทองเอาชนะบุรีรำได้ยาก
แต่ว่าผลงานไม่ค่อยดีก็เลยตัดสินใจลาออกไปครับ

สำหรับฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ สี่สิบ ทีมสุดท้าย
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดนะครับ
เริ่มเกมแรกเปิดบ้านเจอกับเวียดนาม ห้า กันยายนนี้นะครับ